ดูค่ะคุณผู้ชมหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ค่ะ

หมายจับล่าตัวข่มขืนลูกเลี้ยง
ผัวใหม่แม่ลวงจากอ่างทองชำราวสลบ

หลังจากที่พี่โชเฟอร์แท็กซี่คนหนึ่ง
ได้ช่วยเหลือเด็กหญิงอายุเกือบสิบเอ็ดขวบ
ไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอตรวจ
พบว่าเด็กมีอาการที่เป็นบาดแผลภายในช่องคลอด
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นความคืบหน้าเรื่องนี้

เพราะว่าล่าสุดตำรวจมีการออกหมายจับ

นี่ค่ะตำรวจภูทรกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
มาพร้อมกับนักสังคมสงเคราะห์
มาพร้อมกับคุณยายของเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปี
ถึงที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบนนะคะ

แล้วตอนนี้อาการของน้องดีขึ้นแล้ว
สามารถตอบข้อสักถามบางอย่างได้บ้างแล้ว
แต่ยังไงก็ตามค่ะเรื่องของจิตใจ
อาจจะต้องรอให้สภาพจิตใจของน้องดีกว่านี้อีกหน่อยนึง

พ่อเลี้ยงเดินทางไปที่บ้านที่จังหวัดอ่างทอง
ก็จะไปรับตัวน้องไปหาคุณแม่ที่โรงพยาบาล
บอกว่าคุณแม่ป่วยพ่อเลี้ยงก็เลยจะมารับ
หลังจากนั้นยายเห็นแบบนี้ก็เลยยอมให้หลานไปด้วย
พอพ่อเลี้ยงรับหลานไป
คือไปรับหลานที่โรงเรียน

มารู้ตัวอีกทีนึงยายบอกว่า

นะครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะ
คุณยายบอกว่าพ่อเลี้ยงมารับหลานไปแล้วใช่ไหม
รับตั้งแต่วันจันทร์ที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมา

แต่เหตุการณ์มันถูกเปิดเผยขึ้น
เพราะว่าเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับ ศูนย์วิทยุ หนึ่งเก้าหนึ่ง
บกภาคจังหวัดสมุทรสาคร
ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลกระทุ่มแบน
ว่ามีคนขับรถแท็กซี่ช่วยเหลือ
นำเด็กหญิงอายุ สิบเอ็ด ขวบถูกทำร้ายร่างกายมาส่งรักษาตัว
อยู่ในสภาพหมดสติไม่รู้สึกตัว
ตรวจพบอวัยวะเพศมีรอยฉีกขาด

ประสานตำรวจสพกระทุ่มแบนให้เข้ามาตรวจสอบ
และตำรวจก็ไปพูดคุยกับโชเฟอร์แท็กซี่
นำเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบมาส่งโรงพยาบาล
โชเฟอร์เขาก็แจ้งให้ตำรวจรับทราบแบบนี้
บอกว่าเขาขับรถมาตามถนนเศรษฐกิจ๑
แล้วไปติดไฟแดงก่อนถึงโรงงานสุรากระทิงแดง

ขี่รถจักรยานยนต์มาประกบข้างรถแท็กซี่ของเขา
โดยมีเด็กหญิงนั่งอยู่ด้านหน้า
ลักษณะคอพับฟุบก้มหน้าไม่ได้สติ

นำเด็กหญิงไปส่งโรงพยาบาล
โดยผู้ชายคนนั้นบอกว่าเจอเด็กหญิงอยู่ข้างทาง
พี่พี่โชเฟอร์ช่วยนำไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
ส่วนผมเดี๋ยวผมจะรีบไปแจ้งความก่อน

คือผู้ชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ขี่หายไปเลย

ส่วนพี่โชเฟอร์ก็คิดถึงชีวิตของเด็กไว้ก่อน
ก็รีบนำเด็กมาส่งโรงพยาบาล

และผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์นำเด็กมาส่งให้โชเฟอร์แท็กซี่เป็นใคร
ทีนี้เราไปฟังเสียงคุณยายเล่าเหตุการณ์หน่อย

แม่เขาอยู่ที่ไหน เอาแล้วไปรับพ่อเขาไปรับจากไหนมา ไปจะไปที่อะที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลโพธิ์อ่างทอง รับจากที่บ้านที่โรงเรียน ไปที่โรง
ไปนอนมาคืนหนึ่งเช้าเขา
บอกว่าไอ้ปู่ก็โทรไปว่าจะมาส่ง
หลานทันไหมเขาบอกทันแม่นะ ไม่มาซะงั้นเนี่ยไม่รู้จะไปไหน จ้ะ อยู่อ่างทอง แต่ไม่ไม่ส่ง จังหวัดอ่างทองใช่ไหม แล้วคุณยายอยู่ที่ไหน เราอยู่อ่างทองกัน แล้วก็เมื่อคืนก็ยังหาหลานกันหากันไม่เจอ เนี่ยค่ะ คือจริงๆเด็กอะ

มุทรสาครแล้วพ่อเลี้ยงก็มาอ้างว่าจะพาเด็กไปสมุทรสาคร
แล้วก็ญาติที่อยู่บ้านติดกันที่อ่างทองก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะ
บอกแบบนี้แหละว่าพ่อเลี้ยงจะมารับตัวน้องพาไปหาแม่ที่โรงพยาบาล
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรจนมารู้ว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น

ก็ในเมื่อน้องวัยสิบเอ็ดปีน้องมีอาการเป็นเด็กออทิสติก
แล้วจะไปนอนเฝ้าแม่ได้ยังไงจะให้ไปช่วยเหลือแม่ได้ยังไง
ทีนี้ความคืบหน้าคุณผู้ชมเมื่อเย็นวานนี้
ล่าสุดคือสารได้อนุมัติหมายจับ
นายชัยยุทธ์หรือว่าเอ็มคงเจริญอายุ สี่สิบ ปี
เป็นพ่อเลี้ยงของเด็กหญิงคนนี้แล้วนะคะ
ข้อหาก็คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปจากปีดามันดาเพื่อการอนาจารย์
พาเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
ไปเพื่อการอนาจารย์และกระทำชำราว
เด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปี
วงเหนียวหรือกักขังผู้อื่นหรือกระทำด้วยประการใด
ให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือว่าจิตใจ
นี่แหละค่ะคนในภาพนี้
ฝ่ายสืบสวนสพกระทุ่มแบน
เขาไล่เช็คภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างอยู่นะ
ตั้งแต่ที่อ่างทองมาจนถึงสมุทรสาคร
เพื่อหาเบาะแสของผู้ต้องหารายนี้
แล้วก็ออกประกาศสืบจับผ่านทางเฟซบุ๊คของสพกระทุ่มแบนอีกทางหนึ่งด้วย
และตำรวจให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้ด้วยคุณ

โทรไปได้เลยที่เบอร์มือถือชุดสืบสวน
ถ้าเกิดว่าเห็นบุคคลแบบในภาพเมื่อสักครู่
ติดต่อได้ที่สพกระทุ่มแบนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ

แพทย์ดูแลจนปลอดภัยแล้ว
แต่ว่ายังคงต้องพักรักษาตัวอยู่ในห้องปลอดเชื้อ
ว่าจะใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งอาการถึงจะดีขึ้น
แล้วก็สหวิชาชีพก็จะต้องเข้าไป
ขอข้อมูลจากทางเด็กด้วยเข้าไปพูดคุยนะครับ